ก็มีสมุทรสาครเหมือนกันที่เป็นจังหวัดที่แบบโอ้โหกำลังวิกฤตเลย

ต้องเปิดเตียงต้องหาเตียงให้คนไข้คนป่วยต้องคัดแยกอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเราติดตามเรื่องของสมุทรสาครในข่าวนี้ด้วยนะครับ
ที่บอกว่าวิกฤตเพราะว่าคนป่วยเป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพเลยนะคะ
ทีนี้ดูภาพรวมก่อนของตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ป่วยใหม่เนี่ยนะคะหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบห้าราย
ในตัวเลขนี้เนี่ยทำสถิติผู้ติดเชื้อรายวันนิวไฮนะคะ
แล้วก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ ราย
ส่วนผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ยห้าร้อยสี่สิบห้าราย
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาดูสิคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมในช่องสีชมพูอ่อนอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น กว่าราย
แล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด รายก็ยังสูงอยู่นะคะ
เสียชีวิตสะสม สามพันหกร้อย กว่าราย
แล้วก็ตัวเลขรักษาหายแล้ววันนี้เนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย กว่ารายนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าที่สมุทรสาคร
สมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับสอง
รองจากกรุงเทพสถานการณ์น่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ
เพราะว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยดูสิ เก้าร้อยห้าสิบแปด ราย
ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่รายงานมา
ของ ตัวเลข เก้าร้อยห้าสิบแปด รายเนี่ยนะคะของผู้ติดเชื้อที่สมุทรสาคร
นี่เป็นตัวเลขเมื่อวานที่เอามารวมกับทางสบควันนี้ใช่
ตัวเลขเก้าร้อยห้าสิบแปดของสมุทรสาครจะมาแถลง
รวมกับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้
แต่ถ้าไปดูในเพจสาธารณสุขจังหวัดของสมุทรสาครเนี่ย
วันนี้มีรายงานออกมานะครับบอกว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
สมุทรสาครประจำวันนี้คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ยอด เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยจะเอาไปรวมกับทางสบคแถลงในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ประเด็นที่สมุทรสาครเนี่ย
ผู้ว่าผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีเนี่ยนะคะ
ข้อความที่ผู้ว่าโพสต์เนี่ยจริงมีการแชร์ข้อความ
จากประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะคะ
แล้วผู้ว่าก็เอามาโพสต์เขียนไว้ว่า
ถ้าระเบียบทำให้ประชาชนต้องตายเพราะไม่มีที่กักตัว
โปรดจงก้าวข้ามระเบียบนั้นแล้วบอกว่าต้องทำ
เพราะผมเป็นคนสั่งเองให้มันรู้ไปว่าระเบียบกับความตาย

เรื่องนี้มันสะเทือนนะ
ว่าระเบียบที่ผู้ว่าพูดถึงคือระเบียบของหน่วยงานไหน
ก็แน่นอนนะมันต้องสะเทือนไปถึงกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ว่าจัดระบบระเบียบมาแล้วมันทำให้การทำงาน

คืออย่างนี้ที่ผู้ว่าเขาแชร์โพสต์เนี่ยเขาแชร์โพสต์
เกี่ยวกับการโพสต์หนึ่งของประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด
เขียนเอาไว้บอกว่าปรับการทำงานของศูนย์พักคอย
คือให้โหลดผู้ป่วยไปรักษาวันนี้ทันทีเลย
เพราะว่าผู้ป่วยแต่ละวันมันเยอะมากนะคะ
จะมารอขั้นตอนของสาธารณสุขมันช้า
มันไม่ทันการดังนั้นคัดกรองเสร็จปั๊บ
เอาผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาเลย

มาพักรักษาดูตามอาการ

แต่ศูนย์พักคอยคนในชุมชนดูแลกันเอง
แต่เป็นอาสาเป็นคนในชุมชนดูแลกันเอง

ผู้ว่าปูเป็นคนริเริ่มเอง

เป็นศูนย์คัดแยกคนที่ป่วยโควิดออกจากครอบครัว
ออกจากชุมชน มาอยู่ ศูนย์พักคอยก่อน เอามา ก่อน

เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลสนามมันจะไม่พอแล้ว

ดังนั้นจึงเกิดศูนย์พักคอยขึ้น

เข้ามาช่วยงานแพทย์กับบุคลากรด้วย
แต่การที่จะเอาคนมาศูนย์พักคอย
คุณขั้นตอนของสาธารณสุขมันก็เยอะ

อันดับแรกเลยคือเราต้องแยกคนติดเชื้อมาก่อน
อย่างน้อยคนติดเชื้อก็จะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
แล้วคนที่ครอบครัวเองก็จะได้สบายใจ

โอกาสที่จะติดเชื้อเพิ่มมันก็ลดน้อยลงด้วย
คนป่วยไม่ต้องเคว้งคว้างนะฮะ
ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีเตียงเพราะเข้ามาอยู่ที่ศูนย์พักคอยแล้ว

ชาวชุมชนหรืออาสาสมัครดูแลคนในศูนย์พักคอยแห่งนี้
แล้วค่อยนำแพทย์เข้ามาเข้ามาตรวจดูบ้าง
ไม่ต้องมีแพทย์อยู่ประจำที่ศูนย์พักคอย

ถ้าเกิดว่าอาการหนักก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ก็ส่งคนที่มีอาการเยอะจากศูนย์พักคอยไปโรงพยาบาล

ว่าตัวเลขของทางจังหวัดเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
ติดเชื้อเกือบจะทะลุพันทุกวันแล้ว
และอย่างบุคลากรทางการแพทย์ของจังหวัด
ก็มีทั้งติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปด้วย
แล้วก็ไม่มีวันหยุดในการทำงานเลย
ตอนนี้หนักหนาสาหัสจริง
สำหรับการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์
ทุกอย่างถ้ามันจะแบ่งเบาได้มันก็ต้องทำ
มัวแต่คิดถึงระบบคิดถึงระเบียบของทางราชการเลย

ผู้ว่าปูโพสต์ออกมาแบบนี้คนปรบมือให้เยอะเลย
เพราะมันสะท้อนเรื่องของการทำงานในส่วนของราชการจริงนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้พูดถึงตัวเลขที่สมุทรสาครเยอะนะ
เอามาดูตัวเลขอีกจังหวัดหนึ่งที่ชนบุรี
เป็นหนึ่งในสิบสามจังหวัดสีแดงเข้ม
ซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีก็มีการรายงาน
สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประจำวันก็อ่วมเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เพราะผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นวันนี้หกร้อยยี่สิบราย
แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยสามราย
ผู้ที่ติดเชื้อกระจายอยู่ใน สิบเอ็ด อำเภอ
และผู้ติดเชื้อมากที่สุดอำเภอที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด
ก็คือที่อำเภอศรีราชามี สองร้อยสี่ รายนะคะ